คุณผู้ชมมาดูคดีนี้กันหน่อยเป็นเรื่องสลดใจจริง
ทางตำรวจภูทรกรรมลาศัยเนี่ยเขาได้รับแจ้งความจากทางโรงพยาบาลกรรมลาศัย
บอกว่าเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน มีเด็กทารก หายไปจากโรงพยาบาล ค่ะ อืม
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าไปเจอว่าผู้หญิงคนนึง
อายุยี่สิบสามอุ้มเด็กอยู่สุดท้ายผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นแม่แท้ของเด็กนะ
ตำรวจก็ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นตอนแรกแม่เนี่ยก็อ้างว่า
มีคนมาอุ้มลูกไปแล้วก็ทำลูกเขาหายไป
สุดท้ายตรวจสอบไปตรวจสอบมาไปดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เค้นสอบปากคำ
ตัวแม่รับสารภาพว่านำลูกไปฝัง
ใกล้กับที่ทิ้งขยะของโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ก็รีบวิ่งไปดูสิคะพอปรากฏว่าไปเนี่ย
ทารกถูกฝังเอาไว้แล้วนะคุณผู้ชม
แล้วก็มีลักษณะของเศษใบไม้เศษย่าแห้งกลบอยู่
มีผ้าอ้อมกลบอยู่ด้วยแต่ยังเคราะห์ดีจริงเด็กคนนี้รอดชีวิตนะคะ
และตัวแม่เนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยค่ะ
พลตำรวจรีจตุพลปานรักษารักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคสี่พร้อมตำรวจภูทรกรรมลาศัย
เข้าไปเยี่ยมอาการทารกน้อยที่โรงพยาบาลกรรมลาศัยค่ะ
หลังจากถูกแม่วัย ยี่สิบสาม ปี อุ้มไปฝัง

ล่าสุดตอนนี้อาการของทารกพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปคดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ตำรวจภูทรกรรมลาศัยได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลกรรมลาศัย
ว่ามีเหตุลักพาตัวเด็กทารกในโรงพยาบาล
ตำรวจก็นำกำลังไปตรวจสอบปรากฏว่าไปเจอหญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปี
เป็นชาวตำบลร่องคำอำเภอร่องคำเป็นแม่ของทารกคนนี้ล่ะค่ะ

เบื้องต้นเนี่ยตอนแรกแม่อ้างแบบนี้
ระหว่างนั้นเนี่ยแม่ปวดปัสสาวะจะเข้าห้องน้ำ
ก็เลยฝากลูกไว้กับผู้ชายคนนึงใส่ชุดสีแดงฝากให้อุ้มลูกเอาไว้
แล้วพอออกมาจากห้องน้ำเนี่ยผู้ชายคนนี้หายไปลูกก็หายไปด้วย
ตอนแรกแม่อ้างแบบนี้ให้การกับตำรวจแบบนี้
แต่ตำรวจเขาก็ไม่เชื่อเพราะว่าการพูดการจามันดูมีพิรุธนะคะ
ตำรวจก็เลยแบ่งออกเป็นสามชุดนะเพื่อหาทางช่วยเหลือทารกคนนี้นะคะ
กลัวว่าทารกจะได้รับอันตราย
แรกไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ที่สองไปตรวจสอบในพื้นที่โรงพยาบาลกรรมลาศัย
ส่วนชุดที่สามไปตรวจสอบประวัติของแม่ค่ะ
แล้วก็เค้นแม่เนี่ยแหละถามไปถามมาจนสุดท้าย
ตัวแม่รับสารภาพว่าตัวเองนี่แหละนำลูกไปฝัง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะก็ไปเจอ
คุณผู้ชมคือน่าสงสารมากตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอก็เล่าให้ฟังว่า
ทารกเนี่ยถูกกลบ ด้วยเศษใบไม้ เศษหญ้าแห้งมีผ้าอ้อมปิดหน้าเด็กเอาไว้ด้วยอะ อืมค่ะ

โหยังเคราะห์ดีจริงค่ะ
น้องยังมีชีวิตเจ้าหน้าที่ก็รีบนำส่งแพทย์
เพื่อให้ช่วยเหลือแบบรวดเร็วทันทีนะคะ
ตอนนี้น้องอาการปลอดภัยแล้วพ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนตัวแม่เนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่าค่ะ